จากจะสวยแล้วยังกระตันยูด้วยสำหรับแพทย์ณปภาล่าสุด
งัดไม้เด็ดออกมานะคะ เพื่อที่จะให้คุณแม่ของเธอเนี่ย ค่ะ
เจริญอาหารมากยิ่งขึ้นวันนี้เธอมาพร้อมกับลีลาอะไร

ได้รับเสียงชื่นชมว่าเป็นดาราสุด
กตัญญูคนหนึ่งของวงการบันเทิงนะคะสำหรับนาง
อกสาวสุดฮาเจ้าของฉายานางฟ้าเด็กแว้นแพท
ปภาและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็น่าจะเป็นเครื่อง
ยืนยันได้อย่างดีถึงความพยายามของเธอที่จะเอนเต
คุณแม่ ซึ่งกำลังนอนป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ ให้เจริญ
อาหารด้วยการเต้นไปป้อนข้าวไปแถมคอยกระตุ้นให้
คุณแม่เคี้ยวข้าวก่อน ถึงจะยอมเต้นให้ดูใหม่ ซึ่ง
หน้าของคุณแม่ก็ยิ้มแย้มสดใสตอบรับการแสดงของ
ลูกสาว โดยคลิปดังกล่าวดาราสาวได้โพสต์ลง
ซบุ๊คส่วนตัว พร้อมข้อความว่าคนนี้แหละที่เธอ
ทำทุกอย่างโดยมีผู้ชมคลิปเกินกว่าแปดแสน
ครั้งและมีชาวเน็ตเข้ามาโพสต์ข้อความให้กำลังใจ
เธอกันเป็นจำนวนมากและกล่าวชื่นชมในความกระตัน
ของแพทย์นับประพาด้วยเช่นกันค่ะ